กลับมาชมข่าวกันต่อค่ะคุณผู้ชม
ต่อกันที่เรื่องของโควิดเช่นเคยนะคะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ทางสปสชได้มีการปรับระบบค่ะ
กำหนดให้ผู้ป่วยสีเขียวเข้าสู่ระบบการรักษาตัวที่บ้านนะคะ
แทนการเข้ารักษาที่โรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลสนาม
เพื่อที่จะสงวนเตียงเอาไว้ให้กับผู้ป่วยที่มีอาการหนัก
ก็คือผู้ป่วยสีแดงหรือผู้ป่วยสีเหลืองนะคะ
โดยทางผู้ช่วยโฆษกสบคค่ะ
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ได้แถลงแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นวันละหลายพันรายเนี่ย
ทำให้ต่อจากนี้ในพื้นที่กรุงเทพจะต้องสงวนเตียง
ไว้รองรับผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดงเท่านั้นนะคะ
ผู้ป่วยสีเขียวก็คือผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อย
ก็จะมีระบบเคลื่อนที่เร็วเบ็ดเสร็จนะคะหรือเขาเรียกกันว่า
ทำหน้าที่คัดกรองผู้ป่วยออกจากคนปกติเพื่อที่จะลดการเดินทาง
ของกลุ่มเสี่ยงในการไปตรวจหาเชื้อและรักษาพยาบาลขั้นต้นนะคะ
ผู้ป่วยสีเขียวจะให้เข้าสู่การกักตัวที่บ้าน
หรือกักตัวที่สถานที่กักของชุมชนค่ะ
โดยหลักการเนี่ยค่ะถ้าพบว่าเขาติดเชื้อ
จะต้องมีการแยกกัก ไม่มีอาการก็อยู่ใน เอ่
การจัดการแบบ Home Isolation หรือจัดการให้มีการแยกกักอยู่ที่บ้าน
โดยทีมนี้นะคะก็จะมีการติดตามเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย
แต่ถ้าสมมุติว่า ตรวจแล้วไม่พบว่ามี
การติดเชื้อในเบื้องต้นก็จะแนะนำให้มีการกักกัน
หรือเรียกว่า Home Quarantine นะคะ แล้วก็จะมีการติดตามดูแลรักษาต่อเนื่องเช่นกัน
หากมีอาการที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นระดับเขียวเข้ม สีเหลืองนะคะ
ซึ่งอาจจะยังไม่มีอาการแต่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
หรือว่ามีโรคประจำตัวที่อาจจะทำให้มีความเสี่ยงต่อการที่โรคแย่ลง
ก็จะมีระบบการส่งต่อประสานงานให้เขาได้รับการดูแลอย่างปลอดภัย
ถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยทีมแพทย์ก่อนหน้านี้เขาก็จะสอบถามความสมัครใจ
ว่าคุณจะรักษาตัวเองที่บ้านไหมจะเข้าสู่ระบบนี้หรือเปล่า
แต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะผู้ป่วยที่ตกค้างรอหาเตียง
อยู่ในระบบของสายด่วนสปสช.
ถ้าเป็นผู้ป่วยสีเขียวก็จะเข้าสู่ระบบการดูแลรักษาที่บ้านทั้งหมด
ภายใต้การดูแลของคลินิกชุมชนอบอุ่นในพื้นที่ที่
คนนั้นพักอาศัยอยู่นะคะซึ่งเขาก็มั่นใจว่าแนวทางนี้
จะทำให้ผู้ติดเชื้อนั้นเข้าสู่ระบบการดูแลรักษาได้เร็วขึ้น
โดยไม่ต้องรอแบบไม่รู้อนาคตว่าเมื่อไหร่จะได้เตียงจะมีเตียงหรือเปล่า
แล้วก็เสี่ยงที่อาการนั้นจะแย่ลงกว่าเดิมนะคะ
ซึ่งถ้าเราไปดูตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อวันนี้นะคะคุณผู้ชม
วันนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่ แปดพันหกร้อยห้าสิบหก รายนะคะ
ถ้าดูตัวเลขนี้ถือว่าลดลงจากเมื่อวานเกือบพันรายนะคะ
ใน แปดพัน นี้ก็จะเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ทั่วประเทศ แปดพันห้าร้อยแปดสิบสาม ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ เจ็ดสิบสาม รายนะคะ
ผู้เสียชีวิตค่ะ แปดสิบ ศพนะคะ

ส่วนผู้ที่รักษาหายและกลับบ้านแล้วก็มี สามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด รายค่ะ